แต่ว่าความเชื่อมันก็ห้ามกันไม่ได้

อีกหนึ่งสถานที่ที่ประชาชน
ผู้ที่นิยมและสนใจในเรื่องของตัวเลขนั้น

ที่นี่ก็คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

คือชาวบ้านกับบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเดินทางมาทั้งมาขอโชคขอลาบ
ทั้งมาแก้บนมากันแบบจัดแน่นจัดเต็มทั้งนั้น
อย่างเช่นคุณโกวิทเวลุวนารักษ์นะคะเดี๋ยวให้ดู
คือเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีมาพร้อมกับครอบครัวนี่ค่ะ
คุณโกวิทเนี่ยเสื้อสีขาวนี่นะมากับครอบครัวเลยนะ
มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงและองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
ก็คือมีการนำประทัดมาหนึ่งพันนัดแหละแล้วก็น้ำแดงอีกเก้าแพ็คนะ
ฟักทองอีกเก้าลูกรวมไปถึงดอกไม้ถูกเทียนต่าง
หลังจากที่คุณโกวิทได้รับโชคถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวรับเงินไปก็ประมาณสักสองหมื่นหกพันบาทนี่แหละ
งวดที่ผ่านมานี่เองนะคะสิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านคุณบุษรินวงบุญจันทร์ค่ะ
คนนี้ค่ะเดินทางมาจากจังหวัดปฐุมธานี ปฐุมธานี
ใช่แล้วค่ะมากับเพื่อนและพนักงานเพื่อนกันนี่แหละ
มากราบไหว้ขอโชคขอลาบเพื่อเสี่ยงดวงแล้วก็มาแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเฮง
แล้วก็องค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมษด้วยคนเสื้อแขนยาวเนี่ยนะครับ
ด้วยการนำน้ำแดงมาสามแพ็ค ฟักทองอีกเก้าลูก
ประทัดอีกสองพันนัดเอามาถวายเหมือนกัน
เพราะว่าตัวเองก็ถูกรางวัลสลากินแบ่งเลขท้ายสองตัว
รับเงินไปสี่หมื่นบาทค่ะคุณรับไปแบบไม่เบานะ
ก็เลยมาแก้บนแบบหนักเลยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไง
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประชาชนมา
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาเสริมสิริมงคลกันแหละ
แล้วก็มาดูน้ำมนต์รับพรรับศิลปพรกันไปนะครับ
ค่ะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ชาวบ้านไปกัน